ส่วนภาคเอกชนจัดพิธีทำบุญตักบาทปนรัฐสมวานเช่นกันนะคะ
ซึ่งเป็นการทำเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ ศูนย์การค้าบิ๊กซีสาขาราชดำริจัดพิธีทำบุญตักบาตรปนรสมวาน
หรือการทำบุญครบ สิบห้า วัน การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยนายอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์
นำคณะผู้บริหารพนักงานผู้เช่าร้านและประชาชนทั่วไปร่วมหกร้อยคน
ตักบาทข้าวสารอาหารแห้งและปัจจัยที่จำเป็นแด่พระสงฆ์แปดสิบเก้ารูปจากวัดท่าทองพระอารามหลวง
พร้อมจัดพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้า วินาที
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เราก็ทำตอนครบเจ็ดวันและนี่ครบสิบห้าจะทำอีกสองครั้งคือครบห้าสิบกับครบหนึ่งร้อยวัน
บริการรถรับส่งฟรีก็จากสี่สาขามุมเมือง
ก็บริการรับส่งฟรีทุกวันไปจนถึงสิ้น สามสิบ พฤศจิกายนก่อนในเบื้องต้นนะคะ
เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีนายจักรมณฑ์ผาสุกวนิช
จุดเครื่องบูชาทองน้อย ถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แต่งกายด้วยชุดไว้ทุกข์เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง